มาตามต่อเรื่องนี้กันสักหน่อยนะคะคุณผู้ชม
สำหรับสินสอดที่มันไม่หน่อย

แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องราวว่า
คือไม่ใช่เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นประเด็นกันอยู่
ตามต่อกันมานั่นแหละไหลกันมานะคะ
นี่แหละไปออกรายการรายการหนึ่งมีการพูดถึงสินสอด
คุณแม่บอกว่าจะรอวัดใจจากสารวัตรหมี
เกริ่นเอาไว้นะคุณว่าแม่เนี่ยเลี้ยงลูกมาอย่างนางฟ้า
เท่านั้นแหละจ้า ประโยคนี้ขีดเส้นใต้จ้ะนางฟ้า
หลายคนก็บอกว่าอ้าวแล้วคุณแม่สารวัตรหมี
เขาไม่ได้เลี้ยงลูกมาแบบเทวดาหรือยังไง
หลายคนก็มีวิพากษ์วิจารณ์กันไปนี่แหละ
ว่าคุณแม่จะเรียกสินสอดแบบโหดหรือเปล่า

เมื่อวานนี้คุณแม่หน่อยก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐผ่านทางโทรศัพท์

ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการกดดันเรื่องจำนวนเงินสินสอดอะไรเลยนะคะ

เดี๋ยวไปฟังคุณแม่ค่ะเชิญค่ะคุณแม่คะฮัลโหล
นึกถึงว่าเวลาเรามีลูกทุกคนไม่ว่าผู้ชายผู้หญิง
นะคะ เราก็จะเลี้ยงลูก
เราเปรียบเทียบว่าการเลี้ยงลูกของเราเนี่ยคือเราอยากมีลูกมาก
เมื่อมีลูกเราเลี้ยงอย่างดีที่สุด
ลูกเนี่ยเหมือนนางฟ้าของเราในความ รู้สึกของเราค่ะอืม
ใช่ไหมคะณเมื่อวันหนึ่ง
สิ่งที่เราคาดหวังในตัวลูกไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงเนาะ
ก็คือขอให้ลูกเป็นคนดี
เป็นเด็กดีของพ่อแม่ของโรงเรียนของสังคมค่ะ
ส่วนในเรื่องที่เราจะไปหมายมั่นว่า
เราจะต้องเราเลี้ยงลูกมาอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นค่าสินสอดเนี่ยจะยังไง
แม่คิดว่าทุกครอบครัวโดยเฉพาะ
สมมุติเขาฟังให้จบในวันนั้นจะรู้ว่า

เราซึ่งมีความรักไข้ชอบพอกัน
ให้ความเคารพกันอยู่แล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ย ค่ะ
เม็ดเงินเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องที่
เราจะต้องมาพูดกันอีกแล้วอะจ้ะ
ก็ชัดเจนนะไม่ได้แบบไปซีเรียสตรงเม็ดเงิน
แต่ว่าที่คุณแม่ตั้งใจจะสื่อคือหมายความว่า
คุณพ่อคุณแม่ทุกคนเนี่ยเลี้ยงลูกกันมาด้วยความรัก
แล้วก็คิดเสมอว่าลูกตัวเองเหมือนนางฟ้า
เสมือนนางฟ้าในครอบครัวเพราะฉะนั้น
การที่จะเอาลูกเขาไปดูแลเนี่ย
ก็ต้องมีการดูแลที่ดีนะคะเรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหรอก
มีคำถามเพิ่มเติมด้วยว่าตอนนี้คุยกับสารวัตรหมีหรือยังค่ะ
เรื่องสินสอดคุณแม่พูดเสียงดังเลยค่ะ
ยังค่ะตอนนี้ยังไม่มีการพูดคุยกันนะคะ

ก็ดำเนินมาด้วยความดีเนาะ